คืบหน้า หน้าเป็นยังไงบ้าง ค่ะก็จ
จริงปูกับทางทนายจะแบ่งสองหน้าที่กัน
เหตุผลที่ปูให้ทนายมาแถลงข่าวในวันนั้น
ปูไม่อยากจะพาดพิงหรือกระทบถึงฝ่ายไหน
เพราะว่าปูรู้สึกว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้พื้นที่สื่อตรงนี้
เพื่อจะพูดถึงใคร แต่ว่าปูมีหน้าที่อยู่หน้ากล้อง
ทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดแล้วทนายปูเป็นหน้าที่จัดการสัญญา
ดูแลรายละเอียด แล้วก็จัดการดีลทั้งหลาย รวมถึงจัดการเรื่องนี้ด้วย
แต่ในใจปูก็หวังว่าเราจะหาทางออกที่จบโดยสันติวิธีได้ในใจปู

จะเป็นไปได้ไหมครับปูเพราะท่าทีจากการสัมภาษณ์ของฝั่งด้านนั้นเอง
ก็ค่อนข้างจะไม่พอใจเราพอสมควรอะไรอย่างงี้

ปูมีเวลาสองอาทิตย์ครึ่งหลังจากที่ช่วงนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทย
แล้วก็รู้สึกว่า ใจปูรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร
ก็คือสำหรับปูปูไม่มีทัศนคติอื่น
แล้วปูก็มีแต่ความหวังว่าเราสามารถหาทางออกที่แฟร์กับทุกฝ่ายได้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
ในทุกสัญญาที่ปูทำปูมี ปูมีข้อจำกัดที่ค่อนข้างชัดเจน
ปูก็จะให้เป็นหน้าที่ของทนายจัดการ
และของปูก็คือทำหน้าที่การทำงานของปูต่อไป

เออกังวลอะไร ไหมตอนนี้ อืม

เมื่อก่อนปูเป็นคนที่ คิดอะไรและใช้อะไรด้วยอารมณ์

ปูเข้าใจเข้าใจทุกฝ่าย
แล้วก็ได้สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้อ่าน
แล้วก็ได้ฟังบทสัมภาษณ์ทุกฝ่าย

นอกจากคิดว่าอยากให้หนทางที่ออกมา
ไม่มีผลกระทบที่เสียหายกับทุกฝ่าย
เพราะว่าการที่ปูพูดออกมา
แล้วทำให้ฝ่ายไหนมีการกระทบกระเทือน

จริงๆ จุดเริ่มต้นของนี้มันเกิดจากสัญญาแล้วก็ ความคิดที่มันไม่ตรงกันของทั้งสองฝ่าย หรือเปล่า อืม

การทำงานของเราใน scope ของงาน
มันมาด้วยคำพูดในสัญญา
ว่าเราต้องทำตามกติกาของสัญญา
เลยบอกว่าปูไม่สามารถชี้แจงได้ว่า
จุดเริ่มต้นหรือจุดปัญหาเริ่มจากอะไร
เพราะวันนั้นให้ทนายแถลงความไปแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถพูดด้วย
เพราะหนึ่ง เราพูดมันไม่เหมาะสมที่พูด
เพราะว่าปูไม่สามารถที่จะชี้แจงอย่างชัดเจนได้เท่าทนาย

ปูว่าเขาพูดด้วยความเป็นห่วง แต่ถ้าพูดตรงๆ ลูกค้าทุกคนเป็นเป็นกำลังใจที่ให้เด็กอย่างดี
แล้วก็ปูมีเวลามัน เกือบสองอาทิตย์กว่าที่จะนั่งพิจารณาไตร่ไตร่ตรอง
แล้วก็ทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยมองว่าตอนนี้ผลกระทบกับงานไม่มีนะคะ
แต่วันนี้ที่เหตุผลที่เปลี่ยนเสื้อก็เพราะว่าอย่างที่บอกปู
ชีวิตเนี้ยปู ปูทำงานมาหลายปีมากพี่ ค่ะ
ปู ปูเลยขอสงวนสิทธิ์ในวันนี้ที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ในงานวันนี้
และโดยโดยเฉพาะช่วงเวลานี้ที่เป็นช่วงเวลาเฉลิมฉลองของประเทศเราด้วย

หลายๆคนที่โดนพาดพิงโดนโยงไปด้วยอย่างเงี้ยปูได้มี

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้พาดพิงถึงปู

แล้วปูก็รู้สึกว่าอย่าเอาคนอื่นเกี่ยวเลย
จริง จากประสบการณ์ของคนที่เป็นข่าวนะปูปูรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ใครรู้สึกดี
เลยรู้สึกวันนี้ไม่ต้องการให้คำพูดใดๆที่ออกจากปากปูทำให้สถานการณ์หรือใครรู้สึกไม่ดี
ถ้าเป็นไปได้อยากจะ ออกมาในรูปแบบที่ มีความเมตตาและความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ไม่นะคะ แต่พอเป็นผู้ใหญ่เราต้องรู้ว่าอารมณ์มันไม่ได้เป็น ทางออกที่ดีที่สุด
ปูเองก็เคยใช้อารมณ์ไม่ใช่ไม่เคย
ก็เลยมองว่าในเคสนี้เราต้องมองที่กระทำก่อน
และมองด้วยเหตุผล แล้วก็มองด้วยหลักการ

และเราต้องมองด้วยว่าทางออกที่เราต้องการคืออะไร
ทางออกของปูก็คืออยากให้ทุกฝ่ายจบโดยดี
ปูไม่ได้ต้องการอะไรจากสิ่งนี้
แต่ปูเชื่อมั่นในสิ่งที่ว่าเหตุผลที่เราถึงจุดนี้
มันมีเรื่องกติกาสัญญา มีเรื่องข้อตกลง
มันมีรายละเอียดที่ปูไม่สามารถชี้แจงเพิ่มเติมได้
แต่โดยใจปูที่ไตร่ตรองและคิดก็เขารู้ว่าวันนี้มันจะต้องเกิดที่เราจะต้องเจอสื่อ
และขอให้ในวันที่เราเจอสื่อเราจะไม่พูด กระทบใครแต่อย่างใด
แล้วก็พูดด้วยความเข้าใจจริง ๆ ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็คือประสบการณ์
แล้วปูว่า จริงๆบางครั้ง เวลาปูทำงานปูว่าปูก็ไตร่ตรองแล้วก็ตัดสินใจ
แต่ปูก็ขอพูดก่อนว่าปูก็ทานสินค้าเขาจริง
แล้วปูก็ไม่ได้พูดอะไรถึงสินค้าในทางลบเลย
สินค้าเขามีอย.และปุ๊กก็ทาน

เพราะการที่เราไม่ชัดเจนตรงนั้นอาจจะมีผลกระทบต่อเขา
โสชัดเจนก่อนนะคะว่าทานจริงแล้วก็ทำงานกัน
แต่ในอนาคตจริงๆสัญญานี้ก็ถูกร่างโดยคุณชายทนายปู

ทุกสัญญาพี่ชายก็เป็นคนที่ร่างทุกอัน
อย่างตัวนี้เองค่อนข้างใช้เวลานานแค่ไหนครับปู่
สำหรับปูจริงๆตอนนี้ ถ้าเป็นไปได้อย่างที่บอก
ปูปล่อยให้ทนายความปูเป็นคนที่ทำ
จริงๆปูไม่ค่อยได้ถามหรือถามเรื่องอัปเดตก่อนมาวันนี้
ก็ไม่ได้อัปเดตว่าเออเป็นยังไงบ้างเพราะว่าปูถือว่าเราเรา delegate งาน
ให้เขาแล้วเราก็ปล่อยวางตรงนั้นไป คุณแมทธิวว่ายังไงกับเรื่องนี้บ้าง อ๋อปูว่า เขาก็ เขาก็เป็นกำลังใจที่ดี
เขาไม่เขา คงไม่เหมาะสมที่ปูจะออกความคิดเห็นเขาออกสื่อ
แต่ว่าจริงแล้ว ทางเขาเองก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร
เพราะรู้ว่า เราโตกันแล้ว
ปูเป็นเราทำงานเราก็ต้องรับผิดชอบในการงานของเรา
แต่ปูเชื่อว่าในเคสนี้ปูทำหน้าที่ของปูดีที่สุด
มั่นใจค่ะ แต่อย่างที่บอกการที่พูดว่าคำว่ามั่นใจ

ก็เลยขออนุญาตแล้วกันที่จะสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ใช้คำว่าคำนั้น
แต่สิ่งที่อยากจะย้ำแล้วก็ย้ำอีกก็คือ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกฝ่ายจบโดยดี
โอเคโอเค ขอบคุณ ค่ะ ปู ขอบคุณมาก จ้า